การที่จะเติบโตเป็นนักกีฬาที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถ
หากได้รับการฝึกฝนและวางรากฐานที่ดี
แน่นอนว่าความสำเร็จคงไม่ใช่แค่ความฝัน
จุดนี้เองทำให้กรมพละศึกษา
เห็นความสำคัญของการปลูกฝังทักษะขั้นพื้นฐาน
และระเบียบวินัยให้กับเด็กตั้งแต่เยาวัย
ยกได้ว่าประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง การที่จะมีนักกีฬา ที่มีทักษะที่ดี
มีระเบียบวินัยในการเล่นกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยเนี่ย

ดังนั้นเองกรมรักษาจึงได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาเด็กเล็ก ขึ้นมาเป็นประจำ
ปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วครับแล้วปีหกสามเราก็จะทำทุกๆปีต่อไป
คำว่าเด็กเล็กของเราคือใช้ในรุ่นอายุ ห้าถึงเจ็ด ขวบ
เราต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้เขา
ในการอยากเป็นนักกีฬาอยากเล่นกีฬา
อยากสร้างแรงบันดาลใจให้เขาให้เขารู้จักเรื่องความรักความสามัคคี
การเล่นเป็นทีมนะครับการเคารพกติกานะครับ
การมีมารยาทนะครับ ตรงนี้เองก็เป็นหน้าที่ของกรมศึกษานะครับ
รูปแบบการจัดการแข่งขันกีฬาเด็กเล็กของกรมพละศึกษา
ในแต่ละครั้งยังคงเน้นกีฬาพื้นฐาน
อย่างกระโดดเชือกหรือการวิ่งระยะสั้น
ที่สามารถสร้างทักษะการเป็นนักกีฬาให้กับเด็กในอนาคต

ที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ถึงคำว่าสปีริตในการเล่นกีฬา
การยืนกระโดดไกลการกระโดดสูงนะครับ
การกระโดดเชือกอันนี้ก็เป็นทักษะขั้นพื้นฐาน
ตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นเป็นทักษะที่ดีให้กับน้องๆ
เด็กๆตัวเล็กๆว่าถ้าตราบใดที่เขามีทักษะที่ดีเนี่ย
การที่จะเป็นพลังของประเทศชาติ
ในการเป็นนักกีฬาต่อไป

ท้ายสุดจริงๆเราเราต้องการสร้างให้เขามีระเบียบวินัย

ถ้าเราปลูกฝังกันตั้งแต่เล็กเนี่ยผมมั่นใจว่า
ประเทศไทยเราเราเราจะเป็นประเทศที่มีนักกีฬาที่
เคารพกฎกติกามีมารยาทอยู่ในสังคมได้ด้วย ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน